คุณผู้ชมค่ะผู้นำทุกประเทศทั่วโลกนั้น
ต่างยกย่องสันเสริญพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชนะคะ
เนื่องจากเป็นบุคคลที่เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต
และดูแลประชาชนชาวไทยให้มีวิถีชีวิตที่ดีขึ้น

ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะทางด้านที่ประชุมใหญ่สหประชาชาติ
ได้ประชุมและกล่าวสะดุดี
รวมถึงถวายพระเกียรติแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
ซึ่งก็มีการถ่ายทอดสดผ่านทางโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ
ในช่วงเวลาประมาณสามทุ่มของเวลาประเทศไทย
รวมไปถึงเวลาสิบนาฬิกาของเวลาท้องถิ่นที่สหรัฐอเมริกานะคะ
โดยส่วนใหญ่นั้นผู้นำแต่ละประเทศก็กล่าวถึงพระราชกรณียกิจที่พระองค์ทรงงานอย่างหนัก
ตลอด เจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมาค่ะ
นายปีเตอร์ทอมสันเอกอัครราชทูตจากฟิจิ
ซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นประธานในที่ประชุม
ได้กล่าวแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งไปยังตัวแทนของประเทศไทยที่เข้าร่วมในการประชุมครั้งนี้
นอกจากนี้ยังกล่าวว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงครองราชมาอย่างยาวนาน
ตลอดรัชสมัย เจ็ดสิบ ปีของพระองค์ทรงทุ่มเทพระวรกายอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย
เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน
พัฒนาโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกว่า สี่พัน โครงการ
และก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทำให้ประเทศไทยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
ส่วนทางด้านนายบันคีมูลเลขาธิการสหประชาชาติก็กล่าวแสดงความเสียใจอีกครั้ง
ต่อการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
พระมหากษัตริย์ที่ทรงครองราชยาวนานที่สุดในโลก
โดยพระองค์ทรงผ่านเหตุการณ์ทางการเมืองหลายต่อหลายครั้งในช่วงรัชสมัยของพระองค์
นอกจากนี้พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ได้รับการเคารพจากทั่วโลก
ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงเป็นนักพัฒนาที่ดี เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกที่ได้รับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัลเกียรติยศดังกล่าวเมื่อ สิบ ปีก่อนค่ะ
ส่วนทางด้านนายอับดุลเลาะวาฟี่ เอกอัครราชทูตประจำสหประชาชาติจากประเทศไนเจอร์ ทวีปแอฟริกา
ขึ้นกล่าวแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า โดยย้ำว่าตลอดรัชสมัย เจ็ดสิบ ปีของพระองค์ มีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหลายพันโครงการ
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน
ว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุญเดช
ทรงพัฒนาประเทศทำให้ประเทศไทยกลายเป็นหนึ่งในประเทศที่มีเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุด
ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
และเป็นพระมหากษัตริย์ที่คนไทยรักและเทิดทูล
รวมถึงสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ครับ
ส่วนทางด้านของนายแมททิวไลครอฟเอกอัครราชทูตอังกฤษประจำสหประชาชาติ
ได้ขึ้นกล่าวในฐานะตัวแทนชาติยุโรปตะวันตก
แสดงความเสียใจต่อพระบรมวงศานุวงศ์และประชาชนชาวไทย
ต่อการเสด็จสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ซึ่งถือว่าพระองค์เป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงครองราชยาวนานที่สุด
ซึ่งปีที่พระองค์เสด็จขึ้นครองราชย์องค์การสหประชาชาติก็เพิ่งมีอายุหนึ่งปีเท่านั้น
โดยตลอดรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ที่ทำงานหนักและดูแลราษฎร โดยเฉพาะด้านการเกษตรและการพัฒนาอย่างยั่งยืน
พระองค์ยังทรงเป็นอัครศิลปินที่มีพระปีชาสามารถในหลายด้าน โดยเฉพาะในด้านดนตรีแจ๊ส
รวมทั้งการที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า อุทิศพระองค์ให้กับประสบกนิกร ทำให้ชาวไทยทุกคนตลอดจนคนทั้งโลกเคารพรัก
และพระองค์ยังทรงเป็นศูนย์กลางของเสถียรภาพของชาติในช่วงสำคัญหลายช่วงด้วยครับ
แต่พระองค์ยังทรงมีความผูกพันส่วนพระองค์กับสหรัฐ ในฐานะที่พระบรมราชชนก และพระบรมราชชนนีทรงพบกันที่เมืองเคมบริดจ์รัฐเมสซาชูเซตส์ของสหรัฐ
และถึงแม้พระองค์จะทรงพำนักอยู่ที่สหรัฐแค่ช่วงที่ยังทรงพระเยาว์แต่คนที่เคมบริดจ์ก็ยังรู้สึกผูกพันกับพระองค์
ซึ่งนางซาแมนธาประจักษ์ชัดดีนะคะ เนื่องจากเคยเป็นอาจารย์อยู่ในเมืองเคมบริดจ์
ทรงต้องการให้คนจดจำพระองค์อย่างไร
ซึ่งพระองค์ตรัสว่าทรงสนพระทัยน้อยมาก
ว่าประวัติศาสตร์จะบันทึกถึงพระองค์อย่างไร
แต่หากคนต้องการเขียนถึงพระองค์ในแง่ดี
ก็ให้เขียนถึงพระราชกรณียกิจของพระองค์ที่เป็นประโยชน์ค่ะ
นอกจากนี้นะคะเอกอัครราชทูตผู้แทนสหรัฐประจำสหประชาชาติ

ซึ่งได้กล่าวถวายราชสะดุดีการอุทิศพระวรกายของพระองค์
ในพระราชกรณียกิจต่างเพื่อประโยชน์ของประสบกรณิกร
เข้าใจในปัญหาที่รัศดรพบเจอ
ผ่านโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆ
โดยเฉพาะในด้านการพัฒนาชนบท

การอนุรักษ์และจัดทรัพยากรน้ำ
โดยยกตัวอย่างโครงการแก้มลิงค่ะ
ก็คือแก้มลิงแล้วก็บอกว่าพระบาทสมเด็จพระประมินทรมาฮภูมิพลอดุญเดช
ทรงเป็นผู้ที่ช่างสังเกตนะครับ
เห็นการกินกล้วยของลิงแล้วไปเก็บไว้ที่แก้ม
ก็เลยกลายเป็นที่มาของโครงการแก้มลิง
และนอกจากนี้นะคะก็ยังได้กล่าวถึงการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหรัฐอเมริกา
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า เมื่อปี สองพันห้าร้อยสาม นะคะ
และมีพระราชดำรัฐต่อรัฐสภาสหรัฐ
ทรงย้ำถึงความสัมพันธ์อันพิเศษ
และการยึดถือในคุณค่าร่วมกันระหว่างสองประเทศค่ะ
พระองค์มีพระราชดำรัสว่าความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลเป็นเรื่องสำคัญ
แต่ความสัมพันธ์ระหว่างประชาชน คือเครื่องรับรองสันติภาพและความก้าวหน้าค่ะ
โดยในตอนท้ายนะคะ เอกอัครราชทูตผู้แทนสหรัฐประจำสหประชาชาติ
ได้สรุปว่าคนไทยโชคดีเป็นอย่างยิ่ง ที่มีพระมหากษัตริย์ที่ทรงปฏิบัติต่อประสบกนิกร
เหมือนสมาชิกในครอบครัวที่พระองค์ทรงให้โดยไม่หวังผลตอบแทน
ขณะเดียวกันนะคะ นานาชาติก็โชคดีที่ได้เรียนรู้จากการดำเนินพระชนชีพของพระองค์เช่นเดียวกันค่ะ
และปิดท้ายในการกล่าวถวายราชสดุดีก็คือที่นายวีรชัยพลาสัยเอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาตินะคะ
ระบุว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงเป็นดั่งแสงไฟส่องสว่าง
ในช่วงที่ไทยเผชิญวิกฤตและความท้าทายมาตลอดเจ็ดทศวรรษ
และการที่พระองค์มีพระราชกรณียกิจในการพัฒนาโดยมีประสบกนิกรเป็นศูนย์กลางนั้นได้สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับประเทศไทย
จากเดิมที่อยู่ในสถานะประเทศยังไม่พัฒนาให้กลายเป็นประเทศที่มีรายได้ปานกลางค่อนข้างไปทางสูงค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นภาษาทางการในการสื่อสารของที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติด้วยนะครับ
แล้วก็ในช่วงแรกที่นายปีเตอร์ทอมสันเอกอัครราชทูตจากฟิจิ
ซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นประธานในที่ประชุมได้กล่าวแสดงความเสียใจ
และกล่าวถวายสะดุดีแล้วนะครับก็มีการยืนสงบนิ่ง
โดยพร้อมเพลียงกันในที่ประชุมด้วยนะครับ
ขณะที่ทั่วโลกเองนะครับก็ได้มีการนำเสนอข่าว
ของที่ประชุมใหญ่แห่งสหประชาชาติที่มีการ ประชุมวาระพิเศษ
ก็เป็นข่าวไปทั่วโลกด้วยนะครับถือว่าเป็นครั้งประวัติศาสตร์ที่สำคัญนะครับ
ประเด็นนี้ก็อยู่ในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมด้วยค่ะ